ท่านผู้ชมครับแวะมาดูการเมืองนิดนึง
แวะนิดเดียวจริงหรือเปล่าคะ เหรอ? ความจริงเป็นการบ้านด้วย
การบ้านการเมืองเรื่องของการป้องกันน้ำท่วม อ่า
ช่วงนี้ฝนตกเยอะน้ำท่วมหลายจังหวัดจากน้ำเหนือเนี่ย
เดี๋ยวลงมาถึงกรุงเทพ บิ๊กป้อมนี่ฟิตจริงๆนะฮะ มาอีกแล้ว
ยังไงคะ ตอนนี้รักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่ใช่ไหม ใช่
ช่วงบิ๊กตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะต่อสายโทรไปหาผู้ว่ากอทม.
อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ อ๋อปรึกษาหารือทำงานกันแล้ว
กะจะสั่งการเรื่องการเตรียมการรับมือน้ำหนุนน้ำท่วม อ่า
อาจารย์ชาติชาติไม่รับสาย ไม่รับโทรศัพท์ อุ้ย อ้าวยังไงอะ
นี่วันนี้ผู้ว่ากรทมไป ร่วมปลูกต้นไม้แถวทุ่งครุกรุงเทพนะฮะ
ก็เลยได้ไปถามกันมีข่าวว่าอาจารย์
อาจารย์ไม่รับสายบิ๊กป้อมรักษาการนายกเลยเหรอเนี่ย เออนี่คือไม่รับสายรักษาการนายกแล้วมาลดน้ำต้นไม้
เออนี่อาจารย์ชาติชาติยืนยันว่าใช่ อ๋อยืนยันด้วยว่าใช่
คือปกติถ้าเบอร์แปลกแล้วไม่คุ้นเนี่ยจะไม่ได้รับ
จนกระทั่งต้องมีคนโทรมาอีกอะแล้วบอกว่าช่วยรับสายนิดหน่อย
ช่วยรับเบอร์นี้ด้วย นี่เบอร์บิ๊กป้อม อ้าวเดี๋ยวนะ
เขาไม่มีเบอร์กันเหรอคะ ก็อาจจะไม่ได้เมมชื่อไว้ไม่ค่อยได้โทรหากัน
อ่าพอรับสายพลเอกประวิทย์ก็เลยสั่งการเรื่องการรับมือเกี่ยวกับน้ำเหนือ
มารวมกับน้ำหนุนแล้วเดี๋ยวจะมาท่วมกรุงเทพจุดฟันหลอต่างๆนี่นะฮะ
เดี๋ยวฟังอาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากรทมหน่อยนะครับ
ถ้ายกหัวคือหน้าเดี๋ยวทุกอย่างมันเร็วขึ้นแล้วผมว่าจุดฝ่ายเดียวกันคือให้พี่น้องประชาชนเอ่อมีความสุขกันแก้ปัญหา
มากถ้ายกหูคุยกันได้เดี๋ยวทุกอย่างมันเร็วขึ้นแล้วผมว่าจุดจุดจุดหมายเดียวกันคือให้พี่น้องประชาชน มีความสุขอะแก้ปัญหาผมว่าถ้าเกิดลดขั้นตอนได้จะดีๆครับ
อ่าแต่ความจริงบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรนี่เป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องน้ำอยู่แล้วด้วยนะฮะ

รักษาการนายกก็เลยต้องสั่งการเพิ่มเติมกันหน่อยนะฮะแล้วก็ต่อสายตรงโทรไปหาผู้ว่าพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ
ผู้ว่าวิราชัยนาคมาศนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมที่พระนครศรีอยุธยา
แล้วก็เรื่องการระบายน้ำจากเขื่อนต่างด้วยนะครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันเรื่องการชุมนุมนะที่ลานคนเมือง กลุ่มหลอมรวมประชาชนนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์
อดีตแกนนำคนเสื้อแดง ค่ะ
และนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาอดีตแกนนำคนเสื้อเหลือง
เขาเลยเป็นกลุ่มหลอมรวมประชาชนแล้วตอนนี้ วันนี้นัดชุมนุมอีกนะครับ
ยืนยันเจตนารมณ์เดิม ต้องการเดินหน้าหยุดสามปอ ค่ะ
เพื่อให้ประเทศเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง นี่ฮะ
พร้อมกับเตือนพักการเมืองให้ระวังถูกหลอกให้ตายใจสุดท้ายอาจไม่มีเลือกตั้งก็ได้
ขณะเดียวกันที่ชนบุรีนะครับมีกลุ่มแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกนะฮะ
จัดกิจกรรมคาร์ม็อบขับไล่รัฐบาล นี่และต้องการยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแกนนำพรรคพลังประชารัฐ
คือเขากำลังเดินทางไปเนี่ยระหว่างทางไปเจอกลุ่มชายชะกันขี่จักรยานยนต์นับสิบคันประกบ
ปลาหินปลาไม้ใส่นะฮะ ในรถคาร์ม็อบของกลุ่ม แรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออก
ทำร้ายนะครับจากกลุ่มไม่ทราบชื่อนะครับการทำร้ายนะครับจากกลุ่มไม่ทราบชื่อนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจอดจอด เฮ้ย

นี่เขาเลยบันทึกคลิปเหตุการณ์เอาไว้นะฮะ ค่ะเห็นจังหวะพอดีเลยนะวิ่งลงมาเอาไม้ตีใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ